ว่าเราไปต่อด้วยแนวทางการแก้ปัญหาแบบเดิมไม่ได้นะครับ
ปี งบประมาณอย่างน้อย ห้าแสนล้านบาท

ปรับที่ หนึ่ง คือปรับเรื่องของเป้าหมาย
ผมอยากให้เราปรับการมองว่าเป้าหมาย

สันติภาพคือความสงบที่มาพร้อมกับความชอบธรรม
เราต้องเข้าใจว่าหัวใจของปัญหาในชายแดนใต้

ถึงความชอบธรรมของรัฐไทยในการบริหารจัดการพื้นที่

ที่เป็นทั้งความเอ่อเป้าหมายทั้งเรื่องของความสงบ

ควรจะเป็นรัฐบาลพลเรือนไม่ใช่รัฐบาลทหาร
และควรจะสร้างกระบวนการที่ให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วม

ที่เป็นตัวแทนจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ย

การมีกรรมาธิการวิสามัญมาติดตามสถานการณ์
แต่สิ่งที่เราคิดว่าสามารถเพิ่มเข้าไปได้

อย่างเช่นการมารับรองข้อตกลงทางสันติภาพ
หรือดำเนินการแก้ไขกฎหมายที่มาจากข้อตกลงสันติภาพเป็นต้น

ส่วนที่หนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันจำเป็นต้องมีการปฏิรูป

นะเพื่อให้มันมีสมดุลที่ดีพอในการบริหาร
จัดการในพื้นที่โดยที่ไม่ปล่อยให้
พื้นที่สามจังหวัดเป็นสภาวะ

มาตรการทางความมั่นคงที่ไปละเมิดสิทธิเสรีภาพประชาชน

รูปธรรมคือการยกเลิกการประกาศกฎอัยการศึกในชายแดนใต้

ทั้งพรบกฎอัยการศึกทั้งพรบฉุกเฉิน
ความมั่นคงก็กระจายไปให้ท้องถิ่นเป็นต้น ส่วนทิ้งท้ายอย่างที่สองของวิธีการนอกจากการไปรูปหน่วยงานและกฎหมายความมั่นคงคือการกระจายอำนาจสู่พื้นที่
พรรคก้าวไกลเราเสนอความจริงโมเดลของทุกจังหวัดเหมือนกันหมด

ให้ทุกจังหวัดนั้นมีผู้บริหารสูงสุดที่มาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่เพื่อให้คนในพื้นที่นั้น
มีอำนาจและมีทรัพยากรเพียงพอในการกำหนดทิศทางการพัฒนาของพื้นที่ตนเอง
ถ้ารวมคำถ้ารวมถ้ารวมคำทั้งหมดที่คุณคุณพริษฐ์พูดมาเนี่ย
หัวใจของมันคือพูดถึงความชอบธรรมของรัฐไทยต่อพื้นที่ใช่ไหม
คือ สันติภาพ ใช่ครับคือความสงบบวกความชอบธรรมครับ เรียนสรุปถูกนะ ค่ะ